เมื่อมีการแสดงแข่งขันประชันโรงโนราใหญ่จะต้องรำเขี้ยนพรายและเหยียบลูกมะนาวตัดไม้ข่มนามคู่ต่อสู้
เขี้ยนพรายคือการเอาใบตองหรือกระดาษเขียนชื่อโนราฝ่ายตรงข้ามแล้วม้วนพับผูกตราสังวางลงกับพื้น
จากนั้นแสดงท่าร่ายรำให้ดูขึงขัง ใช้หวายเขี้ยนไปที่ห่อนั้นสมมุติให้แพ้
ต่อจากนั้นโนราใหญ่จะรำเหยียบมะนาวผู้ร่วมทำพิธีจะเอามะนาวหมุนกลางโรงให้โนราใหญ่เหยียบทีละลูกให้แตกครบทั้งสามลูก
แล้วโนราทั้งคณะจึงร่วมสวดปลงอนิจจังวัตสังขารา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน